ไปดูน้องลิงบ้างค่ะ คราวนี้น้องลิงเขาบอกว่าอุ๊ยแสบหลายแหล

ขอดูลีลาท่าทางของลิงเวลามันกินส้มตำหน่อยค่ะ ครับ

พริก มันจะกินคนเดียวของมัน

มันรู้ว่าพริกเผ็ดไม่เผ็ดพอกินได้มันก็กิน

แสดงว่ามันเหมือนคนประสวงเนอ

ขอบคุณครับ
โอ้โหกินจริงกินจังเลยนะเนี่ย

มีคนเขาบอกไว้ไงว่าวงการส้มตำปูปลาร้าเข้าแล้วออกยาก
นี่สงสัยเจ้าจ๋อตัวนี้เข้าแล้วคงจะออกไม่ได้เลยล่ะค่ะ
แต่เห็นส่วนใหญ่จะหยิบมะละกอกินนะ

เจ้าตัวนี้ค่ะชื่อว่าเจ้าบังเอิญ

ลิงก็ชอบส้มตำเด้อ

กูตำให้มึงกินนะไอเอิญก็เรียกเรียกชื่อลิงนั่นแหละค่ะ
ซึ่งคลิปนี้คุณผู้ชมเชื่อป่ะโพสต์แค่วันเดียวอะค่ะ
มีคนไปชมคลิปมากกว่าสองล้านครั้งนะ
ไปดูเจ้าบังเอิญที่แบบกินส้มตำปูปลาร้านี่แหละ

แล้วก็มีคนแซวไงแซวเจ้าของบอกว่า

เสร็จแล้วเนี่ยบอกให้เจ้าของพาไปล้างมือด้วยนะ
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวไปเกานู่นเกานี่เกาก้นเดี๋ยวจะแสบก้นแน่
เดี๋ยวคันตาเกาตาหรือแสบตานะลูก
ก็หลายคนก็ชมแหละค่ะ
แล้วก็บอกว่ามันฉลาดนะเนี่ยรู้จักเขียพริกออกด้วย

เห็นแล้วก็แบบอุ๊ยอยากกินส้มตำปูปลาร้าขึ้นมาทันทีเลยเที่ยงนี้ครับ